เนี่ยถึงจะมีแต่มันก็ยังเครียดกันอยู่ ใช่

ยายทันใสไอจะขยิกอยู่ให้แหลก

เหมือนได้ยินชัดในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะใช่ไหม

ประโยคนี้มาเป็นแบบจากละครเรื่องธิดาซาตาน

คำว่าทานใสเนี่ยคือนางเอกในละคร

ต้นตำรับเลยคุณพิงกี้สาวิกาเนี่ย

คุณพิงกี้สาวิกาเนี่ยเคยรับบทบาท

ในละครเรื่องนี้นะฮะในเวอร์ชัน

แล้วก็เป็นตำนานที่จดจำในวัยเด็กของใครหลายคน
ทีนี้ในยุคปีนี้นะฮะปี สองพัน
พอถึงละครเรื่องนี้ถูกนำกลับมารีเมคอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีกระแสพูดถึงในโลกโซเชียลกันเยอะเลย
สาวพิงกี้เนี่ยก็เลยขอรื้อตำนานบทเก่าก็คือตัวเธอเนี่ยแหละฮะ
เข้ามารับบทเป็นทานสายอีกครั้งนี่สวยเลย

บอกเลยงานนี้นะฮะทั้งสวยทั้งฮามาเต็มครับ

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายมนุษย์ก็คือน้ำ หลับตา ปล่อยให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปกับน้ำ ท่องคาถาตามผมซานา ทาไซ อย่ายอมแพ้ ซานา
คุณพิงกี้นี่ถ้าไม่เป็นนางเอกเป็นตลกได้ นะ โบ๊ะบ้าเหลือเกินคุณเชอรี่ลองสักหน่อยไหมฮะ ได้ อยู่นะ
ธาตุน้ำ นะแรงอีก แรงอีก ไม่ห้ามชอบ ฝ่า ฝ่า คุณไม่ห้ามฉันเหรอ
ต้องบอกว่าคุณพิงกี้เนี่ยเขาบอกว่าในคอนเทนต์ของเขาเนี่ยมีหลายแบบ
ติ๊กต๊อกเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะฮะ
จริงมีอีกหลายคลิปเลยที่ต้องบอกว่าเธอขยันทำคอนเทนต์จริง
ไม่แพ้ใครเลยนะครับ มีครบทุกแนวจะสวยๆด้วยฟิลเตอร์นะก็มีเหมือนกันนะครับ หรือว่า
นี่เลยจะแบบว่าเนี่ยเน้นสวยด้วยฟิลเตอร์นะฮะคนสวยอยู่แล้ว
นะเติมฟิลเตอร์เข้าไปหน่อยเอ้าสวยเข้าไปกันใหญ่เลยนะฮะ
หรือว่าจะเป็นแบบสายแดนหลุดเนี่ยก็มีกับเขาเหมือนกันนะฮะ
ชวนทีมงานในกองละครเนี่ยเข้ามาขยับแข้งขยับขาคลายเครียดกันหน่อยแบบในคลิปนี้
เรื่อง ลิปซิงค์จะต้อง เออจะต้องแบบปากเป๊ะนิดนึง เออ ต้องงับคำให้ทันนะ
บอกเลยคุณพิงกี้เนี่ยจริตเอิร์กอาร์คเฮฮามาครบ หรือจะเป็นสายโชว์ความสามารถแบบนี้นะฮะ
ร้องเพลงสดเธอก็ทำได้นะฮะตัวจริงเสียงจริงเหมือนกัน
เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปนะฮะที่เธอ featuring กับน้องเอิร์ธภัทรวีเพลงประกอบละครของตัวเองสักหน่อยฮะ
เสียงเพราะมากนี่ไม่แปลกใจเลยนะที่คุณพิงกี้ร้องเพลงเพราะ
เพราะว่าดิฉันเป็น เอฟ ซี คุณพิงกี้และดิฉันมีเทปอัลบั้มนะจ๊ะบัคบันจี้
นี่จะบอกเลยเทปยานเมื่อไหร่หมุนปากกาแช่ตู้เย็นเลยจ้า
รู้เลยนะว่ารุ่นไหน ที่เกิดไม่ทันนะ เออชอบมาก